ที่มีน้องทุกประเทศเข้าแข่งขันนะครับ
หนึ่งในนั้นมีเด็กดอยที่มีชีวิตที่ยากลำบากแล้วก็น่าสงสารนะครับ
แต่เขามีความฝันที่อยากจะเป็นนักฟุตบอล

การแข่งขันฟุตซอลไมโล สองพันยี่สิบ ที่จังหวัดเชียงใหม่
เป็นครั้งแรกที่น้องเต้ยสมพงศ์ปูจอ
ได้ลงแข่งขันตามความฝันในฐานะนักฟุตบอล
น้องเต้ยเกิดที่เชียงดาวในเผ่ามูเซอร์
โตมาด้วยการเลี้ยงดูของยาย

ทำให้ต้องทำงานช่วยเหลือตัวเองตั้งแต่เด็ก
ด้วยชีวิตที่ลำบากแต่ยังมีผู้ใจบุญ
นางทิติพรยะอานันต์แม่ของเพื่อนที่โรงเรียนเดียวกัน

ตนจะเป็นเพียงแม่บ้านรายได้น้อย

โดยเฉพาะการสนับสนุนให้เป็นนักฟุตบอล
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสมพงษ์ปุกจอ
ชื่อเล่นชื่อเต้ยครับอายุสิบสองปี

อยู่ชนเผ่าอะไรครับเต้ยครับ

ก็เห็นพี่เขาเตะครับ

เตะที่โรงเรียนแล้วก็ที่บนดอยครับ

ทิติพรเป็นแม่บุญธรรมที่น้องเตอร์เรียกว่าแม่

เต้ยฝันอยากที่จะเป็นนักฟุตบอลมาก
จนต้องไปทำงานปีนเก็บผลไม้
เพื่อนำเงินไปซื้อรองเท้าฟุตบอล
และพยายามฝึกฝนให้หนักเพื่อที่จะไปคัดตัว
เข้าโรงเรียนที่จะมอบทุนการศึกษาเพื่อเรียนฟรี
เพราะความยากจนทำให้เขาไม่มีเงินจะไปเรียนที่โรงเรียนได้
และอาจจะต้องทำให้กลับไปทำงานบนดอย
ก็อาจจะกลัวว่าจะมีเรื่องราวของยาเสพติด
เข้ามาทำลายความฝันของน้องไป
เข้ามาเรียนโรงเรียนเดียวกับลูกชายอะค่ะ
ก็ลูกชายมาเล่าให้ฟังก็เลยสงสารอย่างนี้ค่ะ
เลยบอกว่าให้มาเที่ยวที่บ้านได้มามาเล่นด้วยกัน

แล้วพ่อแม่มาอยู่กับน้า
แล้วมาอยู่แคมป์ก่อสร้างอย่างนี้ค่ะ

พอเอามามาเล่นที่นี่ผู้ปกครองที่นี่ก็ชอบ
ไปลงสนามผู้ปกครองก็ชอบ
ชอบเทคนิคการเล่นของเขาค่ะ
รองเท้านี่ก็น้องก็จะไปรับจ้าง
รับจ้างขึ้นลำไยรับจ้างเก็บลำไย
แล้วก็วันนั้นก็ไปขึ้นมะขามเขาให้มา

ก็มันมีมีพวกเรื่องยาเสพติดด้วยค่ะ

ก็ไม่ได้เรียนหนังสือ
ต้องไปดอยแล้วก็ไปปลูกข้าวปลูกข้าวโพดอย่างนี้ค่ะ
ผมอยู่กับแม่ครับ อยู่กับแม่
กับแม่อยู่กับพ่อแล้วก็อยู่กับน้องสองคนครับ

พ่อพ่อแม่ก็เหนื่อยครับ
เป็นครั้งแรกที่ผมอยากเตะบอลแล้วก็อยากฝันเป็น อยากฝันเป็นนักฟุตบอลในทีมชาติครับ
ผมก็ถามน้องบอกว่าอยากเล่นฟุตบอลไหม
น้องก็บอกว่าอยากอยากเล่นครับ
แล้วผมก็สอบถามผู้ปกครองดูว่า
แก ไม่มีพ่อแม่อย่างนี้ครับครับ
ผมก็เลยบอกให้ผู้ปกครองว่า

เป็นกังวลครับตรงนี้เพราะเราเราสอบถามทางผู้ปกครองไปแล้ว
ผู้ปกครองที่ เป็นน้าครับ
สอบถามไปแล้วเป็นกังวลด้วย

แกจะไม่ได้เรียนจะไม่ได้เล่นบอลนะครับ
แม้ทีมไนท์เพชรของน้องเต้ยสมพงษ์ปูจอ
จะแพ้คู่แข่งไปเพียงสองคะแนน
ทำให้พลาดเป็นตัวแทนไปแข่งขันรอบสุดท้าย
แต่น้องเต้ยก็ยังมีกำลังใจสู้ต่อ
นี่เป็นเพียงบทเรียนแรกเท่านั้นที่ได้เรียนรู้
เพราะกีฬาก็เปรียบเหมือนคู่ชีวิต
ที่จะต้องมีบทเรียนต่อไปสู่ความสำเร็จในอนาคต